ปฏิเหตุที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน้องบัวลำพูนะคะ

ปรากฏเขาสังเกตเห็นเหมือนมีไฟใต้รถเขาก็เลยทิ้งรถนะคะ
แล้วก็ออกมาปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นนะคือมีเปลวไฟอยู่ใต้รถ
เขาก็เลยเอาขวดน้ำที่เขาพกมาสาดไปค่ะ
จะหวังว่าให้ไฟมันดับ
มันลุกมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำไปคุณผู้ชม
นี่ไงเป็นที่มาน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟแล้วส่วนใหญ่อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟเยอร์
แต่นี่อยู่บนอานมอเตอร์ไซค์ก็ร้อนยังกับไฟเยอร์ได้เหมือนกัน

ใช่ค่ะพอเจอแบบนี้เพ่นดีกว่า
พี่เขาก็เลยออกจากรถแล้วก็หนีไปหาคนมาช่วยนะคะ
คนที่มาช่วยเนี่ยก็คือพี่เจ้าหน้าที่รอปภของโรงพยาบาลนะคะ
หนองบัวลำพู มันลุกโชนขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
เหตุการณ์นี้นะคะบันทึกภาพเอาไว้ได้เมื่อวันที่ห้ามกราคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
พอเกิดเหตุปุ๊บเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยกันดับประชาชนมาช่วยกันดับเอาไว้แต่ก็ไม่ทัน
จักรยานยนต์เสียหายทั้งคันนะคะครับหลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสภเมืองหนองบัวลำพูก็มาตรวจสอบ
แต่ว่าไม่เจอเจ้าของรถที่ขับมานะคะไม่รู้ว่าเป็นใครเดี๋ยวคงต้องตามกันต่อไป
สังเกตดูจากลักษณะเนี่ยอาจจะเป็นรถแต่งด้วยซ้ำไปนะคะ
ตำรวจคาดว่าเบื้องต้นนี้นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบน้ำมัน
สตาร์ทก็เลยเกิดน้ำมันรั่วไหลออกมาจนติดประกายไฟแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้
คือถ้าไฟมันติดด้วยน้ำมันเนี่ยเอาน้ำไปราดยังไงมันก็ไม่ดับ
ถูกต้องเพราะว่าน้ำกับน้ำมันเนี่ยนะคะน้ำมันมันแยกกันมันจะลอยอยู่เหนือน้ำ
ถ้าเราสาดน้ำเข้าไปในกองไฟเนี่ยคุณนึกภาพนะน้ำอยู่ข้างล่าง
น้ำมันมันเบามันลอยขึ้นมาข้างบนคราวนี้ไฟประทุไฟกันใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นการดับไฟเนี่ยต้องถูกวิธีด้วยนะคะ ใช้ผ้าขนหนูใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็ไปปิดที่เปลวไฟ
ผ้าคุมหน้าตัวเองแล้วก็วิ่งเลยครับ อันนั้นใช้เวลาหนีไฟ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะเช็ครถสักหน่อยมีแต่คนบอกว่าเอารถยนต์ไปเข้าสู่

ถูกต้องนะจุดที่เกิดเหตุนะคะ